แต่ว่าสิ่งที่ไม่ต้องใช้วิจารณญาณเลยดูแล้วมีความสุขอย่างแน่นอน
คือช่วงตลอดกินไง ทุกวันอาทิตย์นะครับตลอดกินของเราไม่เคยทำให้ผิดหวัง ใช่เลย
สำหรับอาทิตย์นี้ผมพาไปตลอดถึงที่จังหวัดนครนายก
นครนายกไปไหนไปยังไงที่ไหนอย่างไรเร็วหิวแล้ว
ไปกับรถคู่ใจของผมเหมือนเดิมไปกินสุ
กี้ สุกี้ที่นี่ไม่ธรรมดา อุ้ยอยากกินน่ะ ทำไม
เป็นสูตรโบราณและน้ำจิ้มที่นี่นะครับ
เป็นน้ำจิ้มโบราณที่เขามีแบบว่าขายเฉพาะที่นี่ที่เดียว
ไม่มีสาขาอื่น อยู่ตรงไหนของนครนายก
ติดตามเลยในช่วงของตลอด กินตลอดกิน
ตลอดกินวันนี้เดินทางมาที่จังหวัดนครนายก

แล้วมาที่นี่จะพาไปทานซุกี้แบบโบราณในสไตล์ของชาวไทยพวน
เท่านั้นไม่พอยังจะพาไปรู้จักกับชาวไทยภวน
ที่เขาอาศัยอยู่ที่จังหวัดนครนายกด้วย
ทั้งหมดนี้ติดตามในตลอดกิน
ร้านฉลวยโภชนาเป็นร้านอาหารเจ้าดังที่การันตีความอร่อยมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ
ด้วยเมนูซุกี้รสเลิศสูตรไทยพวนที่มัดใจลูกค้ามานานถึงห้าสิบปี
ลับความอร่อยอยู่ที่ซอสเต้าหู้ยีสีชมพูน่ารักจิ้มลิ้มถ้วยนี้
แต่รสชาติเนี่ยนะอร่อยตั้งแต่รังสิตไปจนสุดนครนายกเลยล่ะครับ
ถ้ามีเวลาผ่านมาก็จะแวะมาทาน
ไม่เหมือนที่อื่นค่ะมันเป็นสูตรโบราณ
ทานมาตั้งแต่เด็กแล้วครับน้ำซอสเขาจะค่อนข้างเข้มข้นนะฮะ
และตอนนี้อยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะครับร้านฉลวยโภชนาอยู่กับแม่น้อย
งั้นให้พูดถึงที่มาที่ไปของสุกี้หน่อยแล้วกัน
เพราะว่าเป็นเมนูที่ขายดีมาก มันต่างกับที่อื่นยังไงฮะ ค่ะ อ๋อ
สูตรดั้งเดิมตั้งแต่รุ่นพ่อค่ะ

แล้วเราบอกว่าเห็นมาตั้งแต่เด็กที่คุณพ่อทำ

รสชาติตอนนั้นมาจนถึงตอนนี้

หยิบตะเกียบขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะกินสุกี้แล้ว หิวแล้วอะ
วางอยู่ตรงนี้ตั้งนาน กลิ่นดีดีโอ้โหอยากให้คุณผู้ชมดูก่อนเขาราดน้ำจิ้มสุกี้ที่เป็นสูตรโบราณของชาวไทยพวนลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ เชิญค่ะ

เรามาเคี่ยวให้มันข้น

กว่าจะได้น้ำจิ้มซุกี้สีชมพู

แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากได้แบบเผ็ดขึ้นมาหน่อย

ไปด้วย ค่ะปรุงรสด้วยค่ะ

แคบหมูนะไม่ใช่แคบช้าง
ใหญ่มากใส่มาเลย
โหทานเข้าไปแล้วต้องร้องอุ้มแม่จ๋า
ตัวน้ำจิ้มซุกี้มันหอมหอมเต้า
เนี่ยหมูหมักของที่นี่

ตอนเคี้ยวได้ยินไหมอะดังกุบกับกุบกับ
แล้วเวลาทานแคบหมูที่เป็นทีเด็ดของร้าน

เป็นน้ำจิ้มพริกเผาที่เขาปรุงรสอีกนิดนึง
มันจะมีความเปรี้ยวความเผ็ดเพิ่มขึ้นมา

เพราะว่าเวลาเขานำหมูที่ได้รับการหมักมาแล้ว

เข้าไปนะรสชาติเข้มข้นหอมหวานแล้วมันมีความหอมของเตาถ่าน
แล้วน้ำจิ้มที่นี่กับน้ำอาจารย์เขาก็ทำเองรสชาติอร่อยมากเลยครับ
ยำเนื้อกับยำวุ้นเส้นสีสันที่มันออกมาแดงแบบนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ฮะ
ใส่พริกเผาค่ะใช้พริกเผาใส่
แล้วรสชาติมันจะไม่เหมือนกันยำเนื้อมันจะไปรสเปรี้ยว
ยำวุ้นเส้นมันจะไปรสหวานเค็มเปรี้ยว

ยำเนื้อจะเน้นออกไปทางเผ็ดหน่อย
แต่ถ้ายำวุ้นเส้นเนี่ยจะมีความเผ็ดหวาน
แล้วตัวเนื้อของที่นี่ที่มาทำเป็นยำเนื้อ
เฮ้ยเคี้ยวไปมันนิ่มมันนุ่ม

ถ้าอยากจะมาทานที่ร้านเดินทางมายังไงดี
จากรังสิตมาทางเส้นสายประจิน อยู่ตรงกันข้ามวัดปทุมวงศาวาสค่ะ
อย่างที่บอกเพื่อยืนยันความอร่อยนะครับของร้านนี้เรามอบผ้ากันเปื้อน
อร่อยจริงเด็ดมาก
บุกมาชิมซุกี้โบราณสูตรไทยพวนทั้งทีก็ขอพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับวัฒนธรรมชาวไทยพวนกันหน่อย
ไทยพวนคือกลุ่มคนที่อบพยพมาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
เมื่อประมาณสองร้อยกว่าปีที่ผ่านมาและได้มาตั้งถิ่นฐานอยู่ตามจังหวัดต่างในประเทศไทย

ที่บ้านบุงเข้อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกแห่งนี้นี่เอง
นอกจากจะได้ทานอาหารอร่อยแล้วยังได้ท่องเที่ยวสัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้านอีกด้วย
เรียกได้ว่ามาที่เดียวได้กินเที่ยวครบเลยล่ะครับ
ว้าวน่ากินมากเลยคุณค่ะ
น่ากินต้องลองไปทานกันดูนะครับที่จังหวัดนครนายกนะ